ที่จังหวัดระยองนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่ง
ตามข้อมูลบอกว่าเป็นหลานของอดีตนักการเมืองไปตบผู้หญิงในร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
แล้วหญิงสาวคนนี้เธอท้องอยู่สี่เดือน มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้าน
นี่ช่วงที่ผู้หญิงเขามานั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ ผู้ชายคนนี้ก็เดินมา
มาพูดคุยอะไรกันอยู่นี่แหละ แล้วตามให้ออกไปหน้าร้าน
บอกไปคุยกันหน้าร้าน มาเรียกอยู่สองรอบนะ
จนกระทั่งผู้หญิงเสื้อส้มคนนี้มายืนคุยอยู่หน้าร้าน
ดูนะฮะ กำลังชี้มือชี้ไม้ถกเถียงกันอยู่เลย
เดี๋ยวสักพักเดียวนี่ ผู้ชายนะไปตบเขาฮะ
แล้วเดินไล่ไปถึงในร้านเลยนะ
ท่ามกลางลูกค้าที่มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะ พ่อครัวแม่ครัว
คนในร้าน ทำร้ายเขาเสร็จแล้วก็เดินออกไป ค่ะ
แล้วก็ขับรถออกไป นี่ช่วงเวลาที่มาถกเถียงกันอยู่หน้าร้านนะครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ในตำบลนิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
ได้คุยกับพนักงานของร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสาม สิงหาคม ประมาณบ่ายสองนี่ร้านนี้นะฮะ
วันนั้นเนี่ยหญิงสาวที่ถูกทำร้ายมากับเพื่อนรวมสามคนมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
นั่งอยู่สักสิบนาที ผู้ชายที่ก่อเหตุเข้ามาในร้านมาคนเดียว
มาคุยกับผู้หญิงเสื้อส้ม ลักษณะเหมือนมาทวงของ มาทวงทะเบียนบ้าน
แล้วก็ทะเลาะกันอยู่ในร้านก่อนที่ฝ่ายชายเนี่ยจะพยายามดึงฝ่ายหญิง
ให้ออกมานอกร้านทีแรกตั้งใจจะดึงไปขึ้นรถด้วยซ้ำ
แต่ผู้หญิงเขาไม่ยอมไป เลยยืนเถียงกันอยู่หน้าร้าน
แล้วฝ่ายชายก็ลงไม้ลงมืออย่างที่เห็นนะฮะ จากนั้นก็เดินออกไปแล้วก็ขับรถ
มือเล็บนี่ฉีกหมดเลยนะครับ แล้วไปแจ้งความที่สภ.นิคมพัฒนา
คือทางร้านเนี่ยบอกว่าความจริงทั้งคู่เขาก็มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านบ่อยนะฮะ อืม
เขาก็มากันอย่างสัปดาห์ก่อนก็มา
ไม่เห็นมีปัญหาอะไรกันเหมือนกับเขารู้จักกันอยู่แล้วนะ
แต่วันนี้วันเกิดเหตุเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
อยู่ดีฝ่ายชายมาตามฝ่ายหญิงแล้วก็มีการลงไม้ลงมือกัน
ก็เดินเข้าไปอีกแล้วเสียงเขาดังก็เดินออกมาอีก
เออแล้วก็ไม่ได้เขาไม่ได้สนใจเขา
ก็เลยไปช่วยเขามัดก๋วยเตี๋ยว
ไปมองแงมองที่เขาตีกันแล้ว
ค่อยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกเนอะ
ส่วนผู้หญิงที่ถูกทำร้ายนะครับคุณบอมอภิวัตไปตรวจสอบมา
อายุสามสิบนะฮะกำลังตั้งท้องอยู่สี่เดือนนะ นี่ฮะ
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นเป็นหลานของอดีตนักการเมืองในพื้นที่ ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเธอบอกวันนี้ติดงานอยู่
เลยยังไม่ได้มาให้รายละเอียดอะไรกับเรานะครับ
ส่วนสพนิคมพัฒนาเจ้าของพื้นที่ที่ฝั่งผู้หญิงไปแจ้งความเอาไว้
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าได้รับแจ้งความไว้แล้วนะครับ
แล้วให้ฝ่ายหญิงไปเอาใบแพทย์มาประกอบการแจ้งความนะครับ
กำลังรอผลอยู่จากนั้นจะออกหมายเรียกคนก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
เพราะว่ามีหลักฐานกล้องวงจรปิดของร้านก๋วยเตี๋ยวที่เกิดเหตุอยู่